รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงแห่งความอัศจรรย์นะครับ
แขกรับเชิญของเราในวันนี้ด้านมนต์ดำ

เขาบอกกุมารทองหรือเวลาผู้ชายเราอยากอยากได้คนนั้นอยากได้คนนี้คืนมา
คือการทำเสน่หยาแฝดฝังรูปฝังรอยคุณรู้จักไหมฝังรูปฝังรอย

เขาบอกว่าจะต้องปั้นหุ่นแล้วก็ต้องเอาหุ่นที่เราปั้นเนี่ย ไปไว้ตรงหน้าอกของศพ
ผมว่าคนนั้นอาจจะไม่ใช่จอมขมังเวทไอ้จอมขมังเวทน่าจะเป็นคุณนะ

ไม่ก็ต้องอ่านข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้คุณจะเชื่อก็ได้ หรือไม่เชื่อเราเลยก็ได้อืม

เอาละครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปพูดคุยกับคุณวิเชียรสุภีสุนทรครับ
เชื่ออย่าลบหลู่ สวัสดีครับ

คุณวิเชียนสุพีสุนทรนะฮะ

เอาเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผม

ผมจะขออนุญาต กล่าว ขอโทษครูบาอาจารย์นะครับ
แล้วก็ผู้ที่มีอำนาจนะครับหรือว่าเก่ง กว่าผม
อันนี้ผมมาเนี่ยนะครับไม่ได้มาเพื่อจะจะมาอวดตัวหรืออะไร
คือเรามาเล่าประสบการณ์ครับที่ ผ่านมาแล้วเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังอะครับ สู่กันฟัง ประสบการณ์
อันไหนถ้ามันไม่ดีก็ เอาไปทิ้งเอาไว้ฟังไปสนุกสนุก

เพราะอะไรต้องขอขมาลาโทษก่อนเพราะอะไรฮะ
ของพวกนี้นะครับตอนที่ผมศึกษาเล่าเรียนอยู่นะครับ
ก็ทนงนะครับว่าตัวเองเนี่ยเก่ง
พอออกไปเผชิญชีวิตจริงไปเจอครูบาอาจารย์หลายท่าน
ที่ท่านไม่อยากจะแบบประกาศตัวเองนะครับหรือก็แสดงตัว
ท่านเก่งกับผมมากนะครับ มีจริงๆครับ และเรื่องนี้มีจริง
โอเคเอาอย่างนี้ก่อนอื่นผมถามลุงอย่างนี้ก่อนครับ
คุณลุงนี่ไปเรียนวิชามาจากไหน
วิชาพวกนี้นะครับตอนที่ผม ย้ายออกมาจาก อายุทยา
มาพักอยู่ที่ตลิ่งชัน ตลิ่งชันนี่ก็จะมีหมอศัยศาสตร์อยู่คนหนึ่ง
แล้วเราก็เป็นคนที่ชอบเรื่องพวกนี้ก็ไปสมัครตัวเป็นสิทธิ์

คุณลุงจะบอกว่าศาสตร์พวกนี้ที่คุณจะเรียกว่าเป็นศาสตร์ฝืนธรรมชาติ

สมัยเด็กนี่ อยู่กับใครอะไรยังไง
ก็อยู่กับปู่นะครับอยู่กับปู่แล้วปู่นี่ก็เป็นสับปะเลอ อืม
แล้วสับปะเหลอเมื่อก่อนเนี่ย ไอ้ศพเสิร์ฟอะไรพวกนี้ยาเยอะมันก็ไม่มีนะ
สมัยบ้านผมเนี่ยโหรถจะวิ่งเข้ายังไม่มีเลย
เวลาตายมาเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเอาไว้ในป่าช้า
ไว้รอการเผา เพราะศพคนตายสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเก็บไว้ที่บ้านก่อน
แต่เขาจะสวดทำพิธีอะไรกันอยู่ที่บ้านเนี่ยแล้วก็จะย้ายมาที่วัด
พอย้ายมาที่วัดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีศพคนมีตังค์มั่งไม่มีตังค์
เราก็เปิดฝาโลงออกมาใช่ไหมครับเมื่อสมัยก่อนนี้
เขาต้อง คนสมัยโบราณก็อะ คาบตังเอาตังเนี่ย
เก็บเอาไปซื้ออะไรกินนะในปรโลกนะแล้วก็ตามโลงบ้างตามลูกตาบ้างอะไรบ้าง
แต่เราเราก็ไปหยิบออกมา ก็เอาไปซื้อขนมกินเนี่ยครับ
มาถึงอายุสิบสาม สิบสี่ ช่วงวัยรุ่นเริ่มต้น
คนอื่นก็ไปเรียนหนังสือนั่งหากัน แต่เหมือนคุณลุงเนี่ยจะเอาดีทางด้านมนต์ดำเลย
ผมก็เรียนเหมือนเขาเรียนนะครับแต่ผมก็ใช้เวลาตอน เลิกเรียนแล้วเนี่ยครับ
มาอยู่กับอาจารย์ วิชาแรกเลยนะครับที่มาเจอกับอาจารย์ปุ๊บเนี่ย
อาจารย์ก็ชวนเข้าป่าช้าเลย ไปทำ ฝังรูปฝังรอยอะไรสมัยนั้นนะครับ
ผมเนี่ยมีหน้าที่ ไปดูตรงนี้ส่วนอาจารย์เนี่ยก็จะเตรียมพวกหุ่นขี้พึ่งนะครับ
แล้วก็เครื่องเส้นสังเวยที่จะไปทำพิธีมีเหล้าขาวมีไก่นะครับ
มีหมูนอนตองมีขนมต้มแดงต้มขาวสายสิน แล้วก็หุ่น
หุ่นสมัยนั้นน่ะผมรู้อย่างเดียวว่าหุ่นเนี่ย
อาจารย์เนี่ยเอาขี้พึ่งเทียนขี้พึ่งนะครับเอาหน้าประกบกัน
แล้วก็มา แต่ว่า ใช้อะไรบ้างเนี่ย อีตอนนั้นผมยังไม่เข้าใจเท่าไหร่
เขาทำกันเพื่ออะไรก่อน เขาทำกันเพื่อแบบว่าจะเรียกให้คนรักกลับมา
ตายเหรอ ใช่ครับขั้นตอนแรก เรียกกลับใช้ลักซ้อนใบลักซ้อนไงครับ อืม
เอามาพันเอาหน้าเข้าประกบกันไอ้การที่ว่าที่เขาไปทำให้ในประชาเนี่ย
เขาบอกว่าให้ใช้ผีทำเนี่ยมันจะได้ผลเร็วขึ้น
แล้วเวลาทำจะต้องเอาตุ๊กตาไปวางไว้ตรงไหนไอ้ตุ๊กตาหุ่นปั้นเนี่ย
เอาไว้ที่หน้าอกอะครับ ครับ หน้าอกศพ
อาจารย์นี่ก็จะมีหน้าที่ ทำพิธีบริกรรมที่นั่น นะครับทำพิธีที่นั่น
แล้วก็จะเอารูปเนี่ยกลับมาที่บ้าน เพราะว่าเอามาทำกลับมาที่บ้าน
เพื่อมาทำพิธีต่ออีกว่า บางที ทำครั้งเดียววันเดียวกลับ
บางทีก็สองวัน บางทีก็สามวันบางทีก็สี่วันบางทีก็ห้าวัน
มันอยู่ในเคสของแต่ละเคสว่าไอ้คนที่อาจารย์ทำเนี่ย
มีวิชาอาคม ไหม หรือว่า มี ของดีปกป้องไหมมีของดี ปกป้องไหม
แสดงว่าของดีพวกเรามีพุทธคุณเนี่ยสามารถปกป้องได้จริง
ปกป้องได้ครับ คนที่โดนทำอาการจะเป็นยังไงคุณลุงจ๋า
ตานี่ดำเลยนะแล้วหน้านี่จะออกฝ้า
มองดูยังไงมันก็ไม่ไม่มีราศีอะครับ

ตอนนั้นเป็นวัยที่กำลังเฮี้ยวมากสิบเจ็ดสิบแปด
วิชาก็ต้องมีนะครับครูบาอาจารย์ก็ต้อง เก่งอะ
จะสายเหนียวสาย ต้องทำยังไงไปลงยัน
ลงยันนะครับแล้วก็อาบน้ำว่าน
อาบน้ำว่านด้วยลงยันขอดูยันคุณลุงสักนิดหนึ่ง
เนี่ยครับมันก็ โอ้โห
นี่คือตั้งแต่ลุงศักดิ์นี้ตั้งแต่วัยรุ่นเลย

มันมันดุหน่อยครับ เสือมันต้องดุใช่ไหม
ชาติเสือมันก็ต้อง ครับ ห่วงลูก
อันนี้คือเสือพ่อเปิ่นแล้วต่อต่อไปแล้วฮะ

ก็แบบ บรมครูอะครับมันก็ช่วยได้ทุกเรื่องอะครับ

เขาเชื่อเรื่องอะไรฮะพระรามไว้ทำแบบทำอะไรฮะ

ไปอะครับก็ แล้วแต่ว่าอาจารย์จะใส่อะไรไว้นี่ก็ใส่

ร้อยปุ๊บเนี่ยลูกเมียบางทีก็ต้องเบิร์นหน้าหนีครับพอนั่นเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยผมก็จะเข้าห้องพระ ก็มีดนะครับกรีดตัวเองมั่งแทงตัวเอง ก็คือเรียกว่าเคยลองนั่นแหละถูกไหมฮะ

เอามีดกรีดตัวเองเข้าไหม
เขาว่าไง ก็
เข้า ตอนที่ลองมันไม่เข้าแต่ตอนสมมติเอาจริงเข้าไง
แต่มันก็ มันก็ไม่เข้าอะครับ

เป็นสายคงกระพัน
ถ้าจะพูดถึงว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย
ก็คงจะไม่ ไม่ ไม่เกินจริงไปนักนะครับ

ผมจะสักไอ้พวกน้ำมันเนี่ย

น้ำหมึกนี่มาทับเอาทีหลัง
สักพวกลิงลมใบไม้ล่วง

ล่าง ลิงลมไว้สำหรับทำอะไรลิงลม
ก็แบบเวลา ต่อสู้ฉับไว
มีแบบว่าทำยังไงกูก็ไม่ตายเลย
แต่บนหัวคุณ บนหัวก็ยังศักดิ์อีก

อะไรก็ศักดิ์พวกมงกุฎพระพุทธเจ้าอะครับ
แล้วก็ อีติปิโสกระทู้เจ็ดแบบ
นะครับมันก็มีอิรชาคตรสาติหังยโตโรตินังติสัมละโลปุสัต
แล้วอย่างนี้ไปหาหมอยังไงเวลาเขาจะฉีดยาหรือจะแบบเจาะเลือดเนี่ย

แต่ผมไปหาหมอนะฉีดยาทีไรเข้าทุกทีนะ
คุณหนุ่มคุณคุณมดดำนะผมจะเล่าให้ฟังนะ
ว่าไอ้ของที่ผมลงมาเนี่ยถ้าไม่ประสบกับตัวเองแล้วไม่มีประสบการณ์เนี่ย

ไอ้น้ำมันที่ผมลงเนี่ยร้อยแปดครั้งอะ
ขั้นตอนการลองเนี่ย เขาใช้เหล็กแหลมนะครับ
แทงเข้าที่กระเดือกเนี่ย นั่งบนหน้าอกนะครับ
แทงอย่างเงี้ย แล้วก็เอามิดโกนที่ใช้โกนหนวดนะครับ
สัญลักษณ์เห็นไหมครับเนี่ยนี่นี่นี่สัญลักษณ์อาจารย์ตุ๋ ยว่านง เนี่ยมีสามจุดเนี่ย ไม่เข้าครับอี กรลอง อันนี้ไอ้สัญ เข้าสินั่นน่ะเข้าป่ะน่ะ ก็ เข้าสิ อ้าวแล้วรอยอะไร เออ เออเออ
มัน อยู่ตรงนี้ครับ มันอยู่ตรงไหน อ๋อนี่นี่นี่ใครสักให้ใครสักให้ อาจารย์พวกกัน
นะครับตักให้ มาก มากมากหน้าผมอย่างเงี้ยนะครับไม่มีแล้วครับแบบเจ้าของ ร้านเพชรเนาะ มีรถเบนซ์ เมตตามหานิยมโดยตรงเลย อุ้ยมากว่ะ
มารับผมทุกวัน ก่อนก่อนที่จะรับเรียนวิชาพวกนี้นะครับ
มันต้องมี สัตว์ปฏิญาณแล้วก็เขาเรียกว่าข้อห้ามของอาจารย์ สุราห้าม

โอกาสไปฝังตะกุดกับหลวงพ่อคูณด้วย

เคยวิ่งไหมเคยวิ่งป้องกันอะไรปึ๊ดตามแขนตามอะไรอย่างเงี้ย

ยังหน้าเนี่ยรถจะฟ่ำแล้ว เต้นเลย

แล้วก็ฟ่ำเลยหนึ่งพลิกสองพลิกสามพลิกสี่พลิก

ถ้าเกิดเขาอยากได้วิชาเขาต้องแล่เนื้อมากิน

แล้วก็มี พวกกันดีกว่า
เป็นกระดูกของเกจิอาจารย์อะไรอย่างเงี้ย

เพื่อที่จะเอาวิชาของเขามาอยู่ในตัว
เขาผมคิดว่ามันเชื่อว่าน่าจะทำให้เข้มขังขึ้น
จะเอาวิชาของอาจารย์ครูบาอาจารย์มาอยู่ในตัวคงไม่นั่นเหรอ

หรือว่า ผมเห็นแต่เขาทำนะผมไม่กล้าทำ
คุณลุงบอกว่าปั้นเน่งมีจริง

แสดงว่าปั้นเน่งอันนี้มีเรื่องราว

เพราะอะไรเกิดขึ้นกับลุงลุงถึงหยุดทุกอย่าง
คนที่อยู่ในครอบครัวตายก็มี

ในบ้านผมเนี่ยมันเหมือนกับมีกองทัพผี

หลวงพ่อพระสัยถือว่าเป็นหลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นศรัทธาสาธุชนหรือสายบุญพญานาคราช

ปรากฏว่ามีชีปะขาวเต็มเต็มลานวัดเลย

ก็เลยเป็นที่กล่าวขวัญมาว่า

เป็นพระที่มีเทวดาพญานาคาราช

จะถวายเงินแค่ห้าร้อยบาท

ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้า
ใครออกใคร มูไนท์ สนับสนุน
โดย X Motion ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ แน่นอนนั่นก็คือ

ถ้าสมมุติวันนี้เราจะมาไล่เรียงวิชากันเนี่ย

ชิ้นนี้เขาก็ส่งมาเหมือนกัน

ให้ทำคือคือลงคือบริกรรมคาถาลงไปในนี้
พรุ่งนี้ก็จะทำกันตอนกลางคืน

ต้องเส้นไหว้ทำพลีเขาก่อนเนี่ยนะ

ก็อยู่ในมหาผู้เสียครับ

เราต้องมีวุฒิภาวะ

แล้วก็ต้องทำเนื้อทำตัวให้ดีพอด้วย

แสดงว่าปั้นเน่งอันนี้มีเรื่องราว

ไปบอกกับผู้หญิงที่เขาจะไปหา

ก็เหมือนกับแบบอภินิหารของปั้นเน่งอะครับ

เหมือนกับเอาง่ายขออนุญาตใช้คำว่าเลี้ยงผีได้ไหม

พวกหนูเคยเลี้ยงแต่กุมารทองกัน

ของแรงก็ต้องใช้บุญใหญ่อะครับ

ก็สร้างกุศลต่าง

เมื่อถึงวาระที่เขาจะต้องไปเกิด

ลุงบอกว่ามีวันพักให้เขาด้วย

เราปล่อยไปเที่ยวกับโสสะอะนิ

เขาก็มาสร้างบุญสร้างกุศลน่ะ
เพื่อที่แบบว่าตัวเขาเองเขาก็จะได้สบาย

สีพึ่งไงครับที่เอามาปั้นเป็นหุ่นนะครับ
แล้วเนี่ยพวกนี้เงินปากผีด้วยฮะ อันนี้

เนี่ยคุณหนุ่มเคยเห็นไหมเนี่ยเหรียญเก่าๆเนี่ย

เราจะรับรู้ได้ว่าตรงนี้
ที่เป็นของอาถรรพ์เนี่ย นี่เราจะรู้ล่ะ
เพชรพญาธรเนี่ยคืออะไร
เพชรพญาธรนะครับ ฤาษี หัวเหมือนฤาษีนะครับ

อยู่ในตัวครับฝังลงไปในตัว

ว่า ต้องฝังตอน วันเพ็ญสิบห้าค่ำนะครับ
ต้องจัดชุดเครื่องเรียกอะไรนะ

มันกายสิทธิ์เลยอะลงมาที่กายสิทธิ์เลย

กายที่แบบเหมือนกับเป็นกายแบบว่าที่มีพลังมีแรงอะไรอย่างนี้ถูกไหม

คือก็จะทำพิธีเนี่ยครอบลงไปให้อยู่ในตัวเรา

จะทำให้วิชาที่มีอยู่ในตัวแล้วเนี่ยเข้มขังขึ้น
แล้วก็จะกินวิญญาณลบ

วิญญาณที่แบบว่าเป็นของที่ไม่ดีทั้งหลายเนี่ย

เยอะอยู่เนาะ นั่นแหละ อืม เอาหนุ่มเอาหนุ่ม เป็นไง เป็นไง เป็นไง อะ

หมายถึงคนทำผมเหรอ?
เหมือนว่าเคยไปทำเสน่ห์อะไรที่มันพิษดารมาว่ะ

มันชอบไปลงอะไรที่ พิษดารนอกเหนือจากพุทธคุณบ้างไหม

แล้วพรุ่งนี้ครับถ้ามันอยู่ใกล้ๆหรือวิชาชุดนี้

อะลองจับ โอ้โห
ผมว่ามันคล้ายกันนะครับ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

แต่ส่วนใหญ่เป็นอะไร เป็นพุทธคุณ

คุณดี ลุงเคยปลุกของตัวเองบ้างไหม?

ก็ปลุกโอเอาอำอึกนึกขมาอแอสกะวาสีอริยวาสูสะ

ปลุกแล้วมันก็ขึ้นเคยเห็นนะครับ

คือแบบว่ามันต้องปลุกตามทานน้ำไหลอย่างนี้

เวลาใส่อะไรปุ๊บเนี่ย

พอผมได้ครอบเพชรพญาธรมาปุ๊บเนี่ย
ผมก็รับวิชาธรรมบันดาลมาด้วย
ก็ค้นหาวิชาดั้งเดิมแต่อดีตการว่าเราเคยมีอะไรมาบ้าง

พอเรามาท่องวิชาของธรรมบันดาลปุ๊บเนี่ย

วิชาที่เราเคยมีมาตั้งแต่อดีตชาติ

ไม่เลี้ยงเคยปล่อยของไหม

ที่เขาโดนลมเพลลมพัดกันเนี่ยมีจริงไหม?

ลุงฮะต้องถามว่าบางคนที่เล่นของเยอะเยอะ
แล้วเราจะได้ยินเขาว่าระวังนะเล่นของเยอะ

ต้องถามลุงว่ามีบ้างไหมที่อีของเหล่านี้กลับไปหาคนทำ
ผมว่า คนที่ทำของ
ทั้งตัวเองทั้งลูกนะครับและครอบครัวก็ไม่รอด
แม้แต่อาจารย์เองก็ไม่รอด
อาถรรพ์เนี่ยครับ ผมยังไม่เห็นเลยว่าเคสไหนที่จะคลองเรือนหรือว่ามีชีวิตที่ผาสุก
ไม่เคยเห็นใครได้สับดี ทั้งคนว่าจ้างทำแล้วก็คนทำ
เพราะว่าหนึ่งผิดคำครู

เห็นก็ได้ก็โรคแบบคนที่แบบว่าไม่ดูแลตัวเอง
ผิดคำครูนี่สำคัญมากที่สุดเลย

ของพวกนี้นะครับจะซ้ำเติมทุกครั้งที่คนแบบว่า

คนเราเนี่ย ดวงจะตกไม่ตกนะคนทำดีไม่มีตกครับดวงเชื่อผม
เพราะอะไรเกิดขึ้นกับลุงลุงถึงหยุดทุกอย่างเลย
คนรอบข้างอะครับและอีกอย่างนึงแบบ
เขาหวาดกลัวด้วย เหมือนกับแบบในบ้านผมเนี่ย
มันเหมือนกับมีกองทัพผีไงก็ไม่รู้ อยู่กันไม่ได้ครับ
วิ่งกันให้คลืนไปหมด เดี๋ยวเสียงไม้เท้าบ้างเสียงคนเดินบ้างนะครับ
แล้วก็คนที่อยู่ในครอบครัวครับ
คือเห็นแน่เลยครับร่างกายมันก็จะสู้ผอม

ลุงกำลังจะบอกที่หยุดเพราะว่าผลกรรมน่ะมันกระทบกับคนรอบข้างคุณลุงหมดเลย

ใช่ครับก็แบบป่วยนะแล้วก็ป่วยที่ส่วนหนึ่งนะตายก็มี

แล้วก็เรื่องความเป็นอยู่นี่มันก็ค่อนข้างค่อนข้างดูว่าแร้นแค้นนะนะ
คล้ายๆกับแบบ คุณเข้าใจไหมครับแบบว่ากูกูทำอะไรมึงไม่ได้นะ
กูก็ทำคนรอบข้างอะพวกนี้มันก็เหมือนกันนะครับเหมือนก็แบบช่วงเอาคืนเขาอะครับ
มันก็ต้องมีแหละ เราทีนี้เราก็มานั่งตัดสินใจว่าเราทำไปนี่นะ
มันก็ ใช่ว่ามันจะ อะไรนักหนาผมก็เลยตัดสินใจเลิก
เชื่อไหมครับพอผมตัดสินใจเลิกเนี่ยจากคนในบ้านผมเนี่ยนะ
ที่ใครใครดูว่าโอ้โหน่าจะตายกันหมดอะ เดี๋ยวนี้กลับมาฟื้นแข็งแรงทำงานทำการกันได้
มีข้อมูลว่าไงรู้ไหมพี่หนุ่ม พี่ชายอยู่ดีผอมแห้งแบบไม่มีสาเหตุ ครับ อืม
น้องสาวก็ป่วย ญาติเป็นมะเร็งซะส่วนใหญ่ อยู่ดีเป็นมะเร็งหมดเลยนะฮะ อืม อืม อืม
บางคนเสียชีวิตด้วยซ้ำไป เกิดพร้อมๆกันเลยทีเดียว ใช่
เกิดกันแบบรับไม่ทันนะครับเกิดกันแบบ เยอะเยอะพวกนี้เยอะมาก
ลุงก็คิดว่าเพราะจากการทำของ แน่นอนครับแน่นอนไม่ต้องไม่ต้องเกิดเลย
เพราะว่าคนเราเนี่ยนะครับทำกรรมชั่วเนี่ย เราหนีมันไม่พ้นหรอกครับ
ว่ากรรมชั่วมันต้องตอบสนองเรา ใช่ไหมครับ
ดีนะครับที่ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ทำบุญเก่งนะครับ
และเป็นคนที่ปฏิบัตินั่งกรรมฐานสวดมนต์ มันถึงรอด
แต่วันนี้ก็ถือว่ารู้เรื่องราวประสบการณ์ชีวิตของลุงวิเชียน

วันนี้ขอบพระคุณ ลุงวิเชียรจริงๆที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ คุณลุงวิเชีย
มาร่วมมูกับเราวันนี้ที่จริงเรื่องของคุณเนี่ยมูได้อีกนานเลย
ถ้ามีโอกาสเรากลับมาเจอกันอีกนะครับคุณลุงครับ

ช่วงหน้าครับมูขั้นเทพของเราแม่วันนี้ไม่อยู่
นู่นน้องคายพาไปไหว้หลวงพ่อพระสัย
ที่มาของหลวงพ่อพระสัยวัดโพชัยจังหวัดน้องคายเป็นยังไง
แล้วการไปขอพรหลวงพ่อพระสัยให้ได้ให้ปังให้โดนจะเป็นยังไง
ความศักดิ์สิทธิ์ที่มีมาตั้งแต่อดีตการจนถึงปัจจุบันครับ
เขาเชื่อกันว่าหลวงพ่อพระสัยประธานพรให้กับทุกเรื่อง

หลวงพ่อพระสัยถือว่าเป็นหลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นศรัทธาสาธุชนหรือสายบุญพญานาคราชต้องมากราบไหว้สักการะ
พระนางสุขพระนางเสริมพระนางใสเนี่ยก็อยากจะสร้างพระ
เททองมา หกเจ็ด วันทองก็ยังไม่สุก

ปรากฏว่ามีชีปะขาวเต็มเต็มลานวัดเลย
พากันยกนู่นยกนี่ช่วยกันเท
เป็นที่กล่าวขวัญมาว่าหลวงพ่อพระสัยเนี่ย
เป็นพระที่มีเทวดาพญานาคาราชมาช่วย

จะถวายเงินแค่ห้าร้อยบาท

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ไปกราบสักการะหลวงพ่อพระสัยนะครับ

รวมถึงเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ต่าง

ใครเรียกได้ว่าเป็นที่ใครไปถึงหนองคาย

มีองค์องค์หนึ่งอยู่ใต้แม่น้ำโขง

พระศุกร์พระสัยพระเสริม

พระศุกร์ทุกวันนี้อยู่ใต้แม่น้ำโขงยังไม่มีใครเอาขึ้นมาได้

ก็มีคนเคยเห็นแต่ก็คือเหมือนกับพญานาคเขาขอไว้บูชา

อยู่ตรงแถวที่เขาเรียกว่าตรงมีบ้างไฟพญานาคนี่แหละ
พระสัย ที่หนองคาย ก็คือองค์นี้แหละ

พระเสริม พระเสริมมากรุงเทพแล้ว

พระเสริมอยู่ที่นั่นเพราะฉะนั้นก็มีอยู่สามองค์
แต่จริงแล้วการไหว้พระสัย ที่วัดโพชัย
เขาบอกว่าไหว้ยังไงถึงที่จะรับรู้

ว่ายังไงถึงจะถูกต้อง
เราตามมูขั้นเทพไปสักการะบูชา
หลวงพ่อพระสัยที่จังหวัดหนองคายกันเลยฮะ
มูให้สุดกับมูขั้นเทพ
ตามหมู่ขั้นเทพไปที่จังหวัดหนองคาย
ดินแดนแห่งพญานาคราชที่วัดโพชัย
เพื่อกราบสักการะบูชาหลวงพ่อพระใส
พระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองครับ
เอาละครับนี่ผมอยู่ที่วัดหลวงพ่อพระสัย

พระรามหลวงจังหวัดหนองคายครับ
วัดศักดิ์สิทธิ์ ที่มีบารมีศรัทธาแห่งพญานาคราช
หลวงพ่อพระสัยถือว่าเป็นหลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ
ทุกปีสาธุชนจะหลั่งไหลมากราบไหว้สักการะ
ไม่ว่าจะเป็นศรัทธาสาธุชนหรือสายบุญพญานาคราช

ปัจจัยนี้แหละครับจะเป็นปัจจัยที่นำ

ค่าเราเรียนศึกษาของพระพิสุสมเนร
หน้าวัดนี้ช่วงที่ผมมาบูชาสการะนี้นะครับ
เป็นช่วงเทศกาล วันออกพรรษา
ก็จะเป็นช่วงที่ศรัทธาสาธุชนก็มาทำบุญไหว้พระ

ด้านนี้เป็นหลวงพ่อองค์จำลองนะครับเนี่ย

สาธุข้าพเจ้าขอน้อมสักการะบูชาหลวงพ่อพระสัยอันศักดิ์สิทธิ์
ด้วยเทียนทูบและดอกบัวนี้
ขอการบูชาสการะจงนำมาซึ่งความเป็นมงคล
ให้เกิดธรรมปัญญา ให้เกิดความสุขความสำเร็จ
สัมมาอาชีวะให้เกิดบังเกิดทรัพย
บังเกิดโชคลาภบังเกิดเงินทอง
มีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิน
หลวงพ่อพระใสแห่งวัดโพชัย เป็นพระพุทธรูปขัดสมาธิราบปางมารวิชัย
ตามตำนานเล่าขานสืบต่อกันมาว่าพระธิดาในกษัตริย์ล้านช้างสามพระองค์
เป็นผู้สร้างขึ้นด้วยความศรัทธาในพระพุทธศาสนาและได้เกิดเรื่องราวอัศจรรย์มากมาย
ที่หมู่ขั้นเทพของเราจะไปเจาะลึกถึงตำนานนั้นครับ
ผมอยู่กับท่านพระครูภาวนาธรรมโคสิตนะครับ ผู้ช่วยเจ้าวาด วัดหลวงพ่อพระไสย
หรือวัดโพชัยพระรามหลวงนะครับนมัสการครับ
ประวัติหลวงพ่อพระสัยมีความเป็นมาไงครับหลวงพ่อครับ
สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชแถบลุ่มแม่น้ำโขงเนี่ยท่านจะสร้างพุทธรูปไว้หลายองค์
ท่านมีความศรัทธาอย่างนี้เนี่ย ทำให้พระธิดาของพระองค์ท่าน
พระนางสุขพระนางเสริมพระนางใสเนี่ยก็อยากจะสร้างพระ
เททองมา หกเจ็ด วันทองก็ยังไม่สุก
พอวันที่แปดเนี่ย ปรากฏว่าช่วงใกล้จะฉันเพลก็มีชีปะขาวตนหนึ่ง มามาขอช่วย

พระเณรก็ขึ้นไปฉันเพลโยมก็ไปถวายเพลก็ปล่อยให้ชีปะขาวทำ
ปรากฏว่ามองจากศาลาลงมาเนี่ยไม่ใช่ตนเดียวละ
มีชีปะขาวเต็มเต็มลานวัดเลยพากันยกนู่นยกนี่ช่วยกันเท
ก็เลยเป็นที่ โจทย์ขานหรือกล่าวขวัญมาว่าหลวงพ่อพระสัยเนี่ย
เป็นพระที่มีเทวดาพญานาคาราชมาช่วยในการเททอง

ในท้ายที่สุดการหล่อพระพุทธรูปก็เสร็จตามความศรัทธา
และขนานนามตามนามของตนเองไว้ว่า
พระเสริมประจำพี่ใหญ่พระศุกร์ประจำคนกลาง
และพระใสประจำน้องสุดท้อง มีขนาดลดหลั่นกันตามลำดับ
แต่แล้วก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้น
ประมาณรัชกาลที่สาม ท่านก็ไปอัญเชิญทั้งสามองค์เนี่ย ครับ
ซึ่งอยู่ที่ภูเขาควาย ก็อัญเชิญท่านมา โอเคครับ
ก็ล่องน้ำมาออกมาสู่แม่น้ำโขง
ครับ ปรากฏว่าตรงที่บั้งไฟพญานาคขึ้นนี่นะ
อยู่ตรงบ้านหนองกุ้งหนองแก้วลมพายุฝนตก
องค์พระศุกร์พระเสริมพระไสยก็ใส่แพรมา

องค์หลวงพ่อเนี่ยเกศท่านถอดได้

เวลาเลี้ยวเลี้ยวแพที่คุ้งน้ำอะจะรัก
คุ้งน้ำ คือคือเลี้ยวแล้วจะกลับขึ้นมาขึ้นเหนือ ครับ

ปรากฏว่าองค์พระศุกร์เนี่ย องค์ท่านน่ะ พลิกพลิกแพ จมลง

ได้แต่เขาเรียกว่าเวิร์น เวิร์นพระศุกร์

นั่นแหละตรงนั้นเขาเรียกเบิร์นพระศุกร์

ได้สององค์คือพระเสริมกับพระไสมา

ฐานจมอีกก็ได้สองพระองค์สององค์ขึ้นมา

พระเสริมนั้นถูกอัญเชิญประดิษฐาน
ที่วัดปฐุมวนารามกรุงเทพ
ส่วนพระสัยนั้นได้แสดงปฏิหาร
จนเกวียนหักอยู่ที่วัดโพชัย
จังหวัดหนองคายนั่นเอง เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะอัญเชิญท่านไปใส่เกวียนมา พอมาถึงหน้าวัดก็ปรากฏว่า องค์
ชาวบ้านจึงให้สมญานามพระไสยว่า

พระคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดหนองคาย

ของมหาชนในการกราบไหว้ขอพร
จวบจนปัจจุบัน ทีนี้เกวียนหัก
เจ้านายในสมัยนั้นก็ อาจจะบอกว่าเออท่านอาจจะยังไม่อยากไปมั้ง
ตามประวัติเขาบอกว่าซ่อมเกวียนแล้วนะ

จึงเห็นแววว่าท่านหลวงพ่อคงไม่ไปไหนแน่
อาจจะอาจจะอยากจะอยู่ที่น้องคาย
ถ้างั้นก็อัญเชิญท่านเข้ามาที่วัดเนี่ย

พอมาอยู่ที่นี่แล้วปรากฏอาการอะไรเกิดขึ้นครับ
องค์หลวงพ่อก็แต่ก่อนก็คนก็ไม่ตามธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติ
ก็พากัน อัญเชิญหลวงพ่อแห่สงกรงสงกรานต์ธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติเหมือนสมัยก่อนๆ
ความพอดีระหว่างกันในบารมีร่วม
และปฏิหารแห่งเทพยดาที่รักษาพระ
ย่อมนำมาซึ่งสะทานทางคนมากราบว่ายบูชา

แล้วเขาก็ผูกใจมากราบอีก

แต่งงานและสามีภรรยามาอธิษฐานขอ มาขอ

การขอนี่ก็ต้องถือศีลนะ

มาขอในวันวันพระวันพระข้างขึ้น
ที่ผมทราบบางคนขายที่ไม่ได้มาเป็นสิบสิบปี
พอเอาโฉนดที่ดินมามาเนี่ยนะครับมาอธิษฐานนะ

คนที่เกิดขึ้นเพราะว่าพ่อแม่มาขอ
พอลูกโตขึ้นมาบอกว่าลูกลูกไปลูกหลวงพ่อพระสัยนะ
เพราะว่าพ่อแม่เคยไปขอที่นั่นลูกก็ต้องมาต่อ
คนไปซื้อที่ขายที่สำเร็จ
ก็บอกไอ้ที่แปลงนี้ที่เราอยู่ยังมีความสุข
เพราะว่ามาขอหลวงพ่อให้ซื้อที่แปลงนี้ให้ได้

ไม่เคยมีก็มีเนี่ยเขาก็ผูกศรัทธา

เป็นศูนย์รวมจิตใจ ชาวพุทธ ครับ ครับ
เป็นศูนย์รวมจิตใจชาวพุทธ ใน
ในลุ่มแม่น้ำโขงในโซนนี้

พนมมืออธิษฐานบูชาศักระ

ที่เป็นเรื่องจำเพาะก็ขอให้ปรึกษาพระคุณเจ้า
ที่วัดจะมีประเพณีธรรมเนียมอยู่นะครับ

ขอน้อมบูชาสักการะหลวงพ่อพระสัยอันศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตเบื้องหน้า
ข้าพเจ้านายรักเลขานิเทศและสาธุชนทั้งหลาย

ข้าพเจ้ามายังวัดหลวงพ่อพระสัย

ได้ทำบุญตามกำลังศรัทธา
ขอกำลังบุญนั้นจงโดนบันดาลประทานพร

จากนี้จงรุ่งเรืองรุ่งโรจน์เจริญก้าวหน้า

ขอให้เป็นที่รักแก่มนุษย์และเทพยดาทั้งหลาย
จงเบิกบานสำราญสุข
มีธรรมปัญญาที่เกิดขึ้นเป็นเครื่อง
ขอบารมีของหลวงพ่อจงคุ้มรักษา

และสาชนทั้งหลาย นับตั้งแต่บัดนี้ไปตลอดกาลและนานเทิน
ธุ
เมื่อขึ้นไปไหว้หลวงพ่อพระสัยในพระโบสถแล้ว
ด้านหน้าของพระโบสถจะมีพระพราที่ส่งน้ำหลวงพ่อพระสัย
ทุกปีที่ตรงนี้นะครับช่วงสงกราน
จะมีการส่งน้ำด้านนี้
อันเชิญหลวงพ่อพระสัยจากด้านบนลงมาส่งน้ำ
คนจะมาร่วมพิธีตรงนี้นะครับประมาณปีละ สี่ห้า แสนคนนะครับ
ถึงเป็นล้านคน นี่คือความเป็นมงคลของหลวงพ่อพระสัย
และสิ่งที่ท่านจะได้ร่วมบุญก็คือที่สาระที่พระพลานี้

อันนี้สงส์ของการทำบุญซื้อที่ถวายวัดนะครับ
ก็จะทำให้เรามีที่อยู่ที่อาศัยที่มั่นคง
และเนื่องจากวัดเนี่ยมีที่รอบบริเวณวัดเนี่ยประมาณ ที่ต้องซื้อให้เป็นสมบัติของพระศาสนานี่นะครับ
อยู่ประมาณมูลค่าร้อยถึงร้อยถึงร้อยยี่สิบล้าน
แล้วที่นี้ก็จะเป็นที่ของเขตพุทธวาสสังฆาวาสไปตลอดกาล
นี่เป็นโอกาสที่สำคัญขอเรียนเชิญนะครับมาทำบุญ ซื้อที่
แล้วเราก็จะได้ใบอนุโมทนาบุญแบบนี้ไปนะครับ
ให้เป็นเครื่องระลึกเตือนใจว่าเราเป็นชาวพุทธได้ร่วมซื้อที่ถวายวัด
จะเป็นกำลังบุญเราตลอดไปครับก็ขอให้บุญนี้จงสำเร็จกับทุกคน
ให้มีที่อยู่ที่อาศัยที่มั่นคงหากแวะมาวัดหลวงพ่อพระสัยก็แวะมาที่พระพาส่งน้ำและมาทำบุญอันนี้นะครับ
วันนี้โชคดีครับ มูขั้นเทพของเรา นอกจากจะพามามูสร้างบุญกันแล้ว
ในวันนี้ก็มีเรื่องน่าอัศจรรย์ที่ได้พูดคุยกับครอบครัวผู้ที่ศรัทธาในองค์หลวงพ่อพระไสย
ที่นำไข่ไก่กว่าหกร้อยฟองมาแก้บนในวันนี้ด้วยครับ
เป็นเรื่องปฏิหารนะครับ เพราะว่าผมได้เจอ บุคคลที่เคยมาอธิษฐานขอให้มีบุตร กับหลวงพ่อพระไสย
และปรากฏว่า เกิดปฏิหารครับตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าตั้งครรภ์มีบุตรแฝดสามคน
เพราะว่าหลวงพ่อพระสัยท่านมีพี่น้องอีกสองคือพระสัยพระเสริมและพระศุกร์นะครับ
วันนี้ผมอยู่กับท่านแล้วครับคุณอาครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ครูเป็นครูอยู่ที่ไหนนะครับ อยู่ที่โรงเรียนอุดรพิทยานุกูล
ครูได้เคยมาไหว้หลวงพ่อพระไสยเนี่ย บ่อยไหมหรือว่ามา เพราะว่า อุดรหนองคายมันติดกันนะ อ่า อ่า
จริงๆแล้วตอนตอนแรกที่รู้จักหลวงพ่อพระไสยคือย้ายมาจากบุรีรัมย์
มีครูท่านหนึ่งท่านบอกว่าหลวงพ่อพระไสยขอบุตรได้ ก็เลย อ๋อครับ
จริงๆไม่ได้มีลูกยากนะคะ ไม่ได้มีลูกยากเพิ่งแต่งงานแล้วก็อยากได้ลูกฝาแฝด
มากราบหลวงพ่อแล้วก็ อ่านข้อความที่ตัวเองตั้งใจไว้ ขอหลวงพ่อขอบุตรฝาแฝดค่ะ ครับ

ค่ะแล้วก็บนท่านว่าถ้าถ้าประสบความสำเร็จ
ก็กลับไปบ้านก็นอนฝันค่ะ

คืนแรกมีเด็ก แก้ผ้าเด็กกำลังคลานค่ะมาคลานอยู่หน้าประตูรั้ว
หลานเรียกมาชี้ให้ดูก็อุ้มไปอาบน้ำหลังบ้าน คืนที่สองฝันว่าอุ้ม ครับ
กำลังเต้นนะคะสี่ห้าเดือนที่เขากำลังยืนและเต้นได้สองคน คืนที่สามฝันอีก หนึ่งคนก็คือพยาบาลเปิดห้องออกมา
แล้วพยาบาลอุ้มใส่เบาะมาให้เอา อีกค่ะรับหมดเลยสี่คนค่ะครับ
แล้วก็ตอนท้องก็ไม่รู้ว่าตัวเองท้อง
ยังไปซ้อมวอลเลย์บอล ซ้อมบาสเกตบอลแล้วก็ตีเบ็ด

ปรากฏว่าเมื่อคลอดมาแล้วเนี่ย

คลอดออกมาปรากฏว่าเป็นลูกแฝด ไม่ใช่สองด้วย

หมอก็ไม่ไม่อัลตราซาวด์ค่ะ

ผู้หญิงหมดเลยค่ะแล้วเป็นแฝดแท้

ค่ะ คนนี้ค่ะ คนนี้คือคนเล็กออกม

นี่ไม่ใช่เรื่องงมงายมันเป็นเรื่องศรัทธาครับ
เพราะเราไม่ได้หลอกเอาชาวบ้านคนใดคนหนึ่งมาพูด

แล้วก็เกิดปฏิหารว่ามีลูกถึงสามคน

ได้บูชา เขาเขาจะรู้ตลอดค่ะเพราะว่า
คือพอท้องปุ๊บก็มาไหว้หลวงพ่อตลอด
ครับ มีโอกาสมาทุกเดือนมาทุกหกเดือนแล้วแต่สะดวก
ระหว่างเรียนไปอะไรไปอย่างนี้เติบโตขึ้นมา
ได้เคยอธิษฐานนึกถึงหลวงพ่อพระสัยบ้างไหม?

ต้องนั่งสมาธิ แล้วก็ อธิษฐานจิตถึงหลวงพ่อตลอดจริงเหรอ
คืองี้ เพราะเราไปอยู่กรุงเทพมันไกลนะมาก็มาไหว้

แต่แต่แต่พอเรามากราบจดจำไว้ไหมว่าหลวงพ่อ

ได้ค่ะแล้วหนูก็มีโอกาสไปวัดปทุมวนารามด้วย อ๋อไปหา

จะสอบอธิษฐานค่ะ แล้ว

มาแก้บนโดยการ ใช่ค่ะหนูบน
ถวายไข่ค่ะ ก็ถ้าสองโครงการก็โครงการละ สามร้อยสามสิบสาม ฟอง ก็วันนี้ก็ หก ร้อยหกสิบหก ฟอง หก หกร้อย

ในถ้ำกลางกระแสวิกฤตศรัทธาในพระพุทธศาสนา
คนบางคนมองว่าวัตถุเป็นเรื่องงมงาย

ที่ต้องเอาปรัชญาว่าเอามรรคผลนิพพาน

แล้วในกุศลศรัทธาในศรัทธาที่เป็นเรื่องที่เป็นมงคลเนี่ย

และที่สำคัญมันก็เป็นสิ่งที่ยึดเหนียว
เป็นโอกาสอันดีเลยครับที่ผมรักเลขานิเทศได้มาเจอครู
แล้วจะได้ถ่ายทอดเรื่องราวต่างต้องขอขอบคุณ

คุณน้องหนูนะ เรียกได้ว่าเต็มอิ่มเลยกับ การมูอืม
แต่ทั้งหมดทั้งมวลคอนเทนต์ทั้งหมด

ส่วนใครมีเรื่องมูนะฮะเรื่องเด็ดเรื่องที่แบบว่าเฮ้ย มันมีอย่างนี้ได้จริงเหรอ
หรือเรื่องที่หาคำตอบไม่ได้สักนิดนึง
เราจะเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมหาคำตอบแบบทะลุทะลวงกันเลยดีกว่า
นะครับ นะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร
ไปกันก่อนนะครับสวัสดีฮะ สวัสดีครับ
นี่มดดำ พี่หนุ่ม จะอะไรอาจารย์ ตื่นเต้นโอ้ว่าไงครับ
พาไปไหว้พระเพื่อเสริมดวงไปเลย
โอ้โหไปสิไปกับมูขั้นเทพอย่างนี้ไม่ไปได้ยังไงเดี๋ยวเคลียร์คิวเลย

อันดับแรกไปวัดสะเกด

เพราะวัดสุทัศน์มีพระศรีศักยมุณีอันศักดิ์สิทธิ์

ส่งจดหมายนะครับเพื่อร่วมคัดเลือกเป็นผู้โชคดีนะครับมาได้ที่ เก้าสิบเก้า หมู่หนึ่งตำบลคลองเกลือนะครับอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ นะครับผู้โชคดีนะครับเราคัดเลือก
สามารถพาเพื่อนร่วมมูมาได้ด้วย

ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่

เวลา ห้าโมงเย็นนะครับ
เรื่องของใครโดนใจทีมงาน

การตัดสินของทีมงานถือเป็นที่สิ้นสุดนะครับคุณผู้ชมครับ

ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย
ส่งเข้ามานะครับพวกเรารออยู่ครับ